ส่วนกรณีการเสียชีวิตของนายชวีอินทรยุติธรรมจังหวัดพังงา
ญาติได้กำหนดวันชาปนกิจศพเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ
และความคืบหน้าของคดีค่ะตำรวจบอกว่ามั่นใจจะสรุปสำนวนส่งพนักงานอัยการได้เร็วๆนี้ค่ะ
ที่วัดท่าโพวรวิหารถนนท่าโพตำบลท่าวังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ญาติมิตรและผู้ที่รู้จักคุ้นเคยเพื่อนข้าราชการ
ทยอยเดินทางไปร่วมบำเพ็ญกุศลศพของนายชวีอินทระยุติธรรมจังหวัดพังงา
และผู้อำนวยการสำนักงานควบคุมความประพฤติจังหวัดพังงา
ที่เสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรมอย่างโหดเยี่ยม
ซึ่งญาติได้นำศพไปบำเพ็ญกุศลประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดแห่งนี้
โดยมีกำหนดชาปนกิจศพวันพรุ่งนี้ค่ะ
สำหรับผู้ต้องหารายล่าสุดที่เข้ามอบตัวกับตำรวจคือนายอดิศักดิ์หรือหมูทองสมจาอายุ สี่สิบ ปี
เป็นหัวหน้าทีมสังหารนายชวียังคงอยู่ในความควบคุมของตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคแปด
ซึ่งตลอดเวลาที่ถูกควบคุมตัวนะคะ
นายอดิศักดิ์ยืนยันให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาและจะขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้นค่ะ
ส่วนด้านคดีนะคะมีความคืบหน้าเป็นอย่างมาก
พนักงานสอบสวนชุดคณะทำงานคลี่คลายคดีนี้
มั่นใจว่าจะสามารถสรุปสำนวนส่งพนักงานอัยการได้เร็วๆนี้ค่ะ